พาคุณผู้ชมไปชมภาพน่าสลดใจนะครับ
จากว่าเกิดเหตุระเบิดกลางงานแต่งที่ตุรกีนะครับ
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต หก คนบาดเจ็บกว่า ห้าสิบ คนครับ
นี่แหละครับเป็นเสียงของภาพบรรยากาศในงานที่บอกว่าตอนแรกนั้นเป็นงานที่อบอุ่น
ในงานแต่งงานของบ่าวสาวชาวตุรกีคู่หนึ่งครับ
ในจังหวัดวานทางตะวันออกของตุรกี

กำลังจับมือกันเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน
มีเด็กหัวเราะวิ่งรอบงานอยู่
แต่ว่าอีกไม่กี่วินาทีต่อมาก็เกิดระเบิดขึ้นนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวและแขกเรือในงานพากันวิ่งหนีตายแตกตื่นโอลหม่านทีเดียวจากนั้นก็เป็นภาพที่ผู้ถ่ายคลิปวิดีโอนั้นกำลังหลบ
ลงทางบันไดพร้อมกับคนอื่นๆเพื่อออกทางอาคารครับในขณะที่ตำรวจและก็หน่วยฉุกเฉินนั้นจะเดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หก คนและบาดเจ็บกว่า ห้าสิบ คนครับ
ทางภาคตะวันออกของตุรกีพุ่งโจมตีไปที่สถานีตำรวจ
ก็ทำให้มีตำรวจเสียชีวิตและบาดเจ็บอีกหลายรายทีเดียวครับ